เป็นเรื่องราวของคุณยายและหลาน

ส่วนหลานก็เป็นผู้พิการซ้ำซ้อนนะฮะถึงเก้าอย่างนะครับ
ซึ่งทำให้มีทาน้ำใจเข้าไปช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่เลยนะครับ

ไปรวมกันทำบุญขึ้นบ้านใหม่ให้กับเด็กชายนัทศิษย์จีนเมือง
หรือว่าน้องนัทอายุสี่ขวบที่มีความพิการซ้ำซ้อน
ซึ่งอาศัยอยู่กับคุณยายที่ชื่อนางถวินนุ่มพักดีอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี
เนื่องจากคุณพ่อของน้องนัทถูกคุมขังในเรือนจำ
ส่วนคุณแม่ก็ต้องออกไปทำงานที่โรงงานเพื่อ
เสียเงินมาเลี้ยงครอบครัวมีฐานะยากจนนะครับ
บ้านเดิมที่เคยอยู่ก็ชำรุด
เมื่อเรื่องนี้ถูกนำเสนอผ่านไทยรัฐทีวีของเรานะฮะ
ก็มีผู้บริจาคเงินยอดรวม สองแสนบาท
ทางเทศบาลตำบลวัดสิงห์จึงรวบรวมจัดสร้างบ้านชั้นเดียว
มุงหลังคาอย่างดีห้องน้ำอยู่ในตัวบ้านนะครับ
เพื่อความสะดวกสบายของทั้งคุณยายแล้วก็ทั้งหลานด้วยไงนะครับ
แล้วก็ทาสีฟ้าสดใสเรียกว่าน่าอยู่เลยแหละครับ
ส่วนเงินบริจาคที่เหลือส่วนหนึ่งไว้ใช้
สำหรับค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
โดยนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลวัดสิงห
นายกเทศก็คือนายกปิยะทองวัฒนา
บอกว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้รับการบริจาค
มีคณะกรรมการของเทศบาลเป็นผู้ดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมด
แล้วก็จะมีอาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้าน

ก็จะทำให้น้องนัทและคุณยายตื้นตัน
แล้วก็ดีใจเป็นที่สุดนะครับกับการช่วยเหลือ
แล้วก็น้ำจิตน้ำใจของคนไทยหลายคน
ช่วยให้คุณยายมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
แก่แล้วแล้วก็อยู่กับหลานที่มีความพิการด้วยนะครับ

เวลาเห็นความช่วยเหลือเห็นทาน้ำใจ
เห็นเรียกว่าความรักระหว่างคนไทยด้วยกัน
ใช่แสดงว่าคนไทยยังมีน้ำใจอยู่เยอะเลยนะครับ
ทำให้มีคนที่มีน้ำใจมาร่วมงานบุญแบบนี้เยอะเลยนะครับ